ตามกันต่อนะคะความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ที่จังหวัดมุกดาหารวันนี้เข้าสู่วันที่สามสิบเจ็ด
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจนแล้วจนรอดก็ยังไม่ทราบว่า
ใครเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุแต่คุณผู้ชมติดตามกันให้ดี
อย่ากระพริบนะคะสำหรับคดีนี้เพราะว่าว่ามาว่า
ตามรายงานข่าวคดีนี้มีความคืบหน้าไปเยอะ
ผลตรวจดีเอ็นเอหลักฐานชิ้นสำคัญต่าง
ทยอยออกมาออกมานะคะเพราะเมื่อวานนี้เอ่อ
นักข่าวของเรารายงานนะคะบอกว่าพลตำรวจเอกสุวัสดิ
แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่ท่านเนี่ย
กำกับดูแลคดีนี้มีการประชุมติดตามความคืบหน้านะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของผลตรวจดีเอนเอเราก็ไปแคะแกะเกามานะคะ
ไปสอบถามมานะคะเอาที่จังหวัดมุกดาหารก่อน
ที่จังหวัดมุกดาหารโดยเฉพาะในหมู่บ้านกกอกค่ะ
เมื่อวานนี้คือสองสามวันก่อนเนี่ย ทางตำรวจทางผู้สื่อข่าว
ปล่อยให้หมู่บ้านทุกคนใช้ชีวิตตามปกติ
ปลอดตำรวจปลอดผู้สื่อข่าวนะคะแต่เมื่อวานนี้ต้องกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคสี่ตำรวจชุดสืบของจังหวัดมุกดาหารค่ะ
กระจายกำลังลงไปในหมู่บ้านนะคะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
กับชาวบ้านกกอกอีกครั้งหนึ่ง มีรายงานว่าตำรวจชุดสืบสวนนะคะ
ได้มีการเก็บดีเอนเอบุคคลในครอบครัวของน้องชมพู่ใหม่ทั้งหมด
สำหรับการเก็บดีเอนเอบุคคลในครอบครัวของน้องชมพู่เพิ่มเติมนะคะ
ประกอบด้วย แม่ของน้องชมพู่ พี่สาวของน้องชมพู่ก็คือน้องสดิ้งนะคะ
ลุงพลป้าแตนส่วนของนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เขามีการเก็บไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากนี้ชุดสืบสวนยังมีการเก็บเส้นผม
คนในครอบครัว อีกสามคนด้วยกันก็คือหนึ่งนางสาวสาวิตรี
นางสาวสาวิตรีนะคะนางสาวิตรีเป็นแม่ของน้องชมพู่
แล้วก็น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่น้าตาย
เป็นน้องสาวของแม่ของน้องชมพู่นะคะ เก็บไปทั้งหมดสิบห้าเส้นด้วยกันค่ะ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ อ่าคุณผู้ชมสำหรับคดีนี้ค่ะ
อย่างที่ที่ฉันบอกไปเมื่อวานนี้นักข่าวก็พยายามไปถาม
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขในฐานะที่ท่านกำกับดูแลคดีนี้ ครับ
พยายามไปถามข้อมูลนะก็เมื่อวานนี้เขาประชุมกันไง
ติดตามความคืบหน้าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ปรากฏว่า คือท่านเนี่ย
ก็อยากจะบอกนะแต่ก็กลัวไงว่ามันจะเสียรูปคดีก็
เลยไม่ได้บอกข้อมูลกับพวกเราค่ะ
แต่เข้าใจนะเข้าใจการทำงานของตำรวจค่ะ
คุณผู้ชมติดตามกันเยอะมันเป็นเรื่องราวที่
คดีความใหญ่โตนะผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้หลักฐาน
ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วแต่ว่าขอเวลารวบรวมอีกทีหนึ่งก่อน

และจับตาให้ดีโดยเฉพาะการเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครของพ่อกับแม่น้องชมพู่เนาะ ใช่ค่ะ นะฮะ